คือต้องมีการตรวจพิสูจน์ให้ชัดเจน
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็มองเป็นเรื่องของความเชื่อว่าจะเกิดอาเภษ

ส่วนในทางวิทยาศาสตร์ก็ต้องมาพิสูจน์หน่อย
เพราะว่าน้ำในหนองน้ำสาธารณะคุณ
ขนาดใหญ่ถึงสามไร่
เกือบจะสี่ห้าไร่เนี่ยนะคุณคือมันใหญ่มากชาวบ้านบางคนบอกสามอะชาวบ้านบางคนบอกโอ้โหบ่อนี้ห้าไร่
มันเคยเต็มปริ่มไปในหนองปรากฏว่าน้ำหายไปภายในสามวันคุณ
น้ำตั้งกี่ลิตรน้ำตั้งกี่ตันมันหายไปไหนนะครับ
พันปลาที่เคยปล่อยเลี้ยงไว้สามหมื่นกว่าตัวหายไปหมดเลย
นี่ชาวบ้านมาชี้ชี้ชี้ตรงนี้เลยนะฮะ
นี่เป็นบ่อสาธารณะนะครับบริเวณป่าชุมชน
ผาหินแตกที่บ้านทุ่งยั้งหมู่สองตำบลผางามอำเภอเวียงชัย
จังหวัดเชียงรายนะฮะหรือเรียกว่าหนองเป็ดนะฮะคุณ
คือหนองนี้เคยเป็นหนองเลี้ยงเป็ดตั้งแต่ปีสองสี่นะครับ
มีการพัฒนาเป็นหนองน้ำสำหรับใช้เลี้ยงพันธุ์ปลา
หล่อเลี้ยงนาข้าวของชาวบ้านกว่าพันไร่ปรากฏอยู่ดีคุณ
น้ำในบ่อที่มีความลึกถึงห้าหกเมตร
มันหายฮวบไปภายในสามวันปลาที่เลี้ยงไว้ปล่อยไว้เป็นพันปลาสามหมื่นตัว
หายไปภายในสามวันเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ชาวบ้านเชื่อแบบนี้นะถ้าตามความเชื่อชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเนี่ยแห่กันมาดูไม่ขาดสายเลยนะ
เชื่อแบบนี้ว่าเป็นอาเภษ อ๋อเหรอคะ
เป็นฝีมือของพญานาคบ้างแหละเป็นหลุมดำเป็นธรณีสูบบ้างแหละ
ว่ากันไปตามความเชื่อบอกว่าน้ำจะขาดผลผลิตจะเสียหาย
โรคภัยจะบังเกิดก็เลยเอาทูบเอาเทียนเนี่ย
มาจุดมาไหว้เลยขอให้อย่าเกิดเพศภัยในชุมชนในหมู่บ้าน
คุณผู้ชมตั้งแต่เช้ายันค่ำนะมีภาพหนึ่งใช่ไหมที่ชาวบ้านเนี่ย
เอาทูบเอาเทียนมาจุดนี่คุณผู้ชมมาจุดเลย
ขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะฮะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอโปรดปกป้องคนในหมู่บ้านด้วยนะครับทีนี้ครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดเมื่อสิบปีก่อน
ในที่นาของชาวบ้านแต่ไม่ใช่หนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่นี้นะครับ
ในที่นาน้ำมันจะหายมันจะแห้งไป
แต่ไม่เคยเกิดน้ำในหนองหายไปลดฮวบภายในสามวันนะครับ
คุณผู้ชมชาวบ้านเชื่อเป็นอาเภษใช่ไหม ทีนี้ต้องมีการตรวจพิสูจน์ครับ ค่ะ
เพราะว่าทางประหลัดอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ
หลัดเขมพัฒน์เหรัญญะเข้าตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับธรณีวิทยา
ค่ะ คุณผู้ชมฮะสรุปว่าเกิดจากอะไรรู้ไหมฮะ เป็นไงคะ
พอน้ำมันหายไปจนเหือดแห้งคุณมองไปกลางบ่อขนาดใหญ่นี้สิฮะ
พบหลุมยุบกว้างถึงห้าเมตรคุณผู้ชมหลุมตรงกลางบ่อเลยนะฮะ
หลุมนี่แหละมันสูบน้ำออกไป ใช่ครับ เนี่ยเหรอคะ
หลุมยุบตรงกลาง คุณผู้ชมอย่างนี้เรียกธรณีสูบก็ได้นะ
เพราะมันเกิดหลุมยุบลงไปน้ำในบ่อที่มีความลึก ห้าถึงหก เมตร
ตั้งกี่พันตันเนี่ยนะฮะมันหายลงไปในหลุมคุณลักษณะเหมือนอ่างล้างหน้านะ
เออพอเปิดน้ำเต็มแล้วคุณปล่อยจุกออกน้ำออกไปหมดเลย
หรือไม่ก็เหมือนชักโครกน้ำมันถูกดูดออกไปหมดเลยนะครับ
แต่มันมีสาเหตุครับคือเบื้องต้นเนี่ยจากข้อมูลที่พบว่าที่นา
ซึ่งเคยห่างจากจุดนี้ไปหนึ่งกิโลเมตรเนี่ยมันเคยซุดเมื่อปีหกหนึ่ง
นักวิชาการทางธรณีวิทยาตรวจสอบพบว่าด้านล่างที่นาตรงนั้นที่มันดูดน้ำไปเนี่ย
เป็นชั้นหินปูนพอมันเป็นหินปูนมันละลายน้ำได้ดีนะครับ
เมื่อโดนน้ำมันก็จะสึกกร่อนไปตามการเวลาหินปูนใต้ดินมันยุบมันหายไป
มันก็เลยทำให้น้ำไหลลงไปไม่มีชั้นหินในการรองรับ
คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมฮะแต่โชคดีที่พื้นที่บ้านทุ่งยั้งหมู่สองนะฮะ
แต่ก่อนเนี่ยมันยังมีชั้นหินอยู่บ้านเนินสยามหมู่สิบ
แล้วก็บ้านหัวฝ่ายหมู่สามก็ยังเคยมีชั้นหินอยู่
พอชั้นหินมันถูกน้ำกัดซ้อไปบ้างกัดกร่อนไปบ้าง
แต่มันมีอีกชั้นหนึ่งครับก็คือชั้นดินเหนียวแทรกอยู่ตามชั้นหินปูน
มันคอยพยุงชั้นดินคอยพยุงน้ำไว้ทำให้น้ำไม่ถูกสูบลงไป
ใต้ดินหมดนะครับแต่ตอนนี้เชื่อคุณว่าทั้งหินปูนเนี่ย
มันถูกกัดก่อนไปทั้งดินเหนียวมันก็หลุดล่อนไป
ทำให้น้ำถูกสูบลงไปใต้ดินนะครับคุณดูสิหลุมนี่ลึกมากนะคุณนะ
ด้วย ฟังเสียงประหลัดอำเภอหน่อยฮะ
ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับเนาะ ชั้นชั้นหินเนี่ย
เป็นชั้นหินปูนนะครับซึ่งลักษณะของ ชั้นหินปูนเนี่ย
คือจะมีคุณสมบัติคือการละลายน้ำได้ดีนะครับละลายพอละลายความมืด
เมื่อหินปูนเนี่ยเกิดการละลายน้ำเมื่อการเวลาผ่านไปเนี่ย
มันก็เกิดการยุบตัวลงไป ประหลัดอำเภอเนี่ยอธิบายไว้ในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับ
แต่มีชาวบ้านบางคนตั้งข้อสังเกตแล้วก็ข้อสงสัยบอกว่าเอ๊ะ
เกิดจากการระเบิดหินในพื้นที่หรือเปล่าซึ่งมีบริษัทเอกชนเนี่ย
เข้ามาสัมประธานระเบิดหินที่ดอยผางามถึงสองบริษัท
ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการสูบน้ำไปใช้ในการระเบิดหินหรือเปล่า
อันนี้ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตไว้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ก็อยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบนะครับ

เพราะว่าหนองน้ำสาธารณะอันนี้เป็นหนองน้ำใหญ่
แต่ว่าทีนี้มันมีหนองน้ำที่ชาวบ้านขุดกันเอาไว้บ้างแหละ

เคียงข้างกันแถวนี้มีหลายหนองน้ำ

อันนี้อย่างของพี่คนนี้ยังมีหนองน้ำของเขาขุดกันเองนะ
กลัวว่ามันจะเกิดหลุมยุบธรณีสูบลงไปอีกหรือเปล่า

เออและน้ำในชุมชนจะไม่มีใช้นะครับ
ตอนนี้ทางอำเภอเฝ้าระวังพื้นที่เอาไว้นะครับ
ให้ใครลงไปตรงบ่อตรงหลุมนี้
เพราะกลัวว่ามันจะยุบลงไปอีกนะครับ
ก่อนจะหาบรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็ช่วยเหลือ
มีรายงานว่าสำนักสงฆ์ที่อยู่ห่างไปตรงจุดนี้ร้อยเมตร
น้ำบาดานตอนนี้แห้งไม่มีน้ำใช้
ว่าอาจจะเป็นสาเหตุเดียวกันนี่แหละครับ
นี่กั้นไว้เป็นเขตอันตรายห้ามเข้า

อันนี้เป็นเรื่องราวที่ธรรมชาติเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรนะคุณ

พอหินปูนมันหายไปใต้ดิน
น้ำที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนเอาไว้

แต่ชาวบ้านเขาก็จะมองในมุมของความเชื่อนะ
เพศคุณเขาบอกว่าจะทำให้มันมีเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้น

ลองฟังเจ้าหน้าที่เขาดูด้วยนะคะ